แม่ระทึกขวัญสำหรับคนชอบกินหมึกย่าง
บางคนชอบหมึกกระดองย่าง
บางคนชอบหมึกสายย่าง
แล้วคราวนี้เนี่ยไอ้ตัวที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย
หึกบูริงเนี่ยมันเหมือนหมึกสายซะด้วย
แล้วก็มีมาเสียบไม้วางรอย่างอยู่แล้วด้วยที่ปฐุมธานี
คือเราไม่รู้หรอกเนอะถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ในเรื่องของปลาหมึก
ด้วยความเคารพชอบทานหมึกย่างมากแต่ไม่เคยสังเกตเลยอะไรบูริงบูริงอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะ
เราก็เออชอบกินหนวดซื้อก็ซื้อเลยอะ
อย่างนั้นดูข่าวนี้กันครับคุณผู้ชมครับเป็นประโยชน์แล้วก็ระวังสังเกตนะฮะ
ได้รับแจ้งจากคุณจันทราพุ่มแจ่มว่าพบหมึกบูริง
เสียบไม้รอย่างขายอยู่ที่ตลาดนัดตอนเย็นในพื้นที่ปฐุมธานีครับ
ซึ่งหมึกเสียบไม้ดังกล่าวดูเผินมันก็เหมือนหมึกทั่วไป
แต่ถ้าสังเกตดีมันจะเห็นอยู่ตัวนึงนะครับที่ลูกศรชี้นี่แหละฮะ
หน้าตามันแปลกกว่าตัวอื่นคือมีลายทั้งตัวครับ นางสุมนาขจรวัฒนากุล
ท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เปิดเผยบอกว่ากรณีนี้ผู้แจ้งไปพบหมึกดังกล่าวจึงซื้อมาแล้วส่งมาให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ
สำหรับหมึกบูริงเนี่ยนะครับหรือว่าหมึกสายวงน้ำเงินเนี่ยนะฮะเป็นหมึกขนาดเล็กจุดเด่นมันก็คือสีตามลำตัวครับ
เป็นจุดวงกลมคล้ายแหวนสีน้ำเงินบ้างสีม่วงบ้างแล้วมันจะเรืองแสงเมื่อตอนที่มันถูกคุกคาม
เป็นวงกลมอย่างนี้ นี่แหละนี่แหละหมึกมีลายอย่าไปกินว่างั้นเถอะเบื้องต้นฟังต่อก่อน
ในต่อมน้ำลายมันไม่ได้กระจายอยู่ตามลำตัวคนที่ได้รับพิษเนี่ยมักจะเกิดจากการถูกมันกัดไม่ใช่การสัมผัส
จะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทครับขัดขวางการสั่งงานของสมอง
พิษของมันเขาบอกว่าร้ายแรงกว่างูเห่าที่ฉกแล้วตายยี่สิบเท่า
ถูกกัดเมื่อไหร่เสียชีวิตภายใน สองถึงสาม นาทีเท่านั้น
มันเป็นหนึ่งในสัตว์น้ำที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลกนะครับ
หึกชนิดเดียวที่พบนะฮะเป็นแบบนี้มันจะพบในปลาปักเป้า
หากนำไปปรุงอาหารจนสุกนะครับแล้วรับประทานเข้าไป
ก็เสี่ยงจะเกิดอันตรายเพราะพิษของมันเนี่ยทนความร้อนสูงถึงสองร้อยองศาเซลเซียส
คือน้ำเดือดพิษมันยังไม่หมดอะว่างั้นเถอะนะฮะ
ปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่มียาแก้พิษรักษาไปตามอาการเท่านั้น
จากจำนวนผู้ที่ถูกหมึกสายวงน้ำเงินกัดทั้งหมดในออสเตรเลียในเวียดนาม
ในสี่ครับหนึ่งในสี่คนเสียชีวิตนะฮะ
แต่ยังไม่ปรากฏรายงานในประเทศไทยนะครับ
ในต่างประเทศพบหมึกชนิดนี้สี่สายพันธุ์ครับแต่ในประเทศไทยพบเพียงหนึ่งสายพันธุ์
พบได้ตั้งแต่แนวชายฝั่งไปจนถึงน้ำลึกห้าสิบเมตร
ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ตามแนวโขดหินเพราะว่าเป็นแหล่งหลบภัยของมันนะครับ
นางสุมนาเนี่ยระบุด้วยนะครับว่าหมึกบูริงมีลักษณะคล้ายหมึกสายมีหนวดแปดเส้น
ส่วนหมึกสายไม่มีวงสีตามตัวและเตือนว่าหากพบอาหารทะเลหรือหมึกที่มันมีสีสดๆแล้วก็ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ
เพราะว่าเสี่ยงต่ออันตรายของชีวิตท่าน
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังเจ้าของร้านแมวโยทะเลอมตะนะฮะที่เปิดขายอาหารทะเลสดที่ตลาดไทยมากว่า สี่สิบ ปี
โดยเจ้าของร้านยืนยันว่าหมึกลักษณะนี้เนี่ยมองด้วยตาเปล่าก็รู้ถ้าสำหรับคนชำนาญว่าเป็นหมึกมีพิษ
และไม่สามารถรับประทานได้นะโดยความแตกต่างของหมึกสายกับหมึกบูริงเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ตรงสีนะครับแล้วก็ลายบนลำตัวหมึกสายรับประทานได้เราก็รู้กันนะครับเดี๋ยวนี้นิยมด้วย
ลายบนตัวเนี่ยมันจะเป็นลายเส้นนะฮะคล้ายลายหินอ่อนสีเทาๆไม่มีพิษรับประทานได้
ไอ้บูริงเนี่ยนะมีสีน้ำตาลอมเทามีสีเข้มกว่าหมึกสายลำตัวจะมีลายวงกลมสีดำปนน้ำเงินเข้มมีพิษกินไม่ได้ครับ
เจ้าของร้านยืนยันว่าตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเขารับซื้ออาหารทะเลมาจากเรือประมงไทยที่ได้มาตรฐาน
มาตรฐานยังไงคือเรือประมงเองก็ต้องรู้จักว่าสัตว์ทะเลไหนมีพิษไม่มีพิษครับคุณผู้ชมครับ ค่ะที่เรารับมายังไม่เคยเจอค่ะยังไม่เคยเจอนะคะใช่ใช่หนึ่งเรามีการคัดแล้วก็ในพวกแหล่งที่เราเราเก็บนะคะจะจะไม่มีเพราะอย่างของร้านแมวโยทะเลอมตะเนี่ยคือจะเป็นแหล่งที่เราไปเก็บสดๆ
เรื่องของสัตว์ทะเลต้องถามท่านนี้ด้วย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับ
รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ระบุว่าหมึกบูริงหรือว่าหมึกวงฟ้าเนี่ยนะ
ของมันเอาไว้ล่าเหยื่อหรือว่าป้องกันตัว

หากเจอต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาเก็บตัวอย่างออกไป
เป็นไปได้ว่าอาจจะปะปนเข้ามาบ้างครับ
หมึกสายวงฟ้ามีพิษเพื่อใช้ในการป้องกันตัว
และอาจจะใช้ได้ในการล่าเหยื่อ
พิษของหมึกสายวงฟ้าเนี่ยจะอยู่ในเนื้อเยื่อ
แล้วก็อยู่ในอวัยวะต่างนะครับที่อยู่ข้างในตัวหมึก
พิษดังกล่าวเป็นพิษที่มีความร้ายแรงสูงมาก
ถ้าเกิดรับเข้าไป
ไม่ว่าจะโดนหมึกกัดหรือกินเข้าไป
ในปริมาณที่มากพออาจจะทำให้ถึงเสียชีวิต
เพราะว่านานทีอาจจะมีปะปนมาบ้าง

ไม่ได้มีในทะเลไทยมากมายขนาดนั้น
นานทีเป็นปี ถึงจะเจอกันสักครั้งสองครั้ง

ขณะที่ชาวประมงก็รู้จักหมึกชนิดนี้ค่อนข้างดี
แล้วก็ทราบดีว่าไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะครับ
ด้านคุณหมอสุรินสืบซึ้งนะครับ
ท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีระบุว่า

เรื่องต้นไม่พบการขายหมึกบูริง
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่เน้นย้ำผู้ประกอบการตลาดนัดพ่อค้าแม่ค้าห้ามนำหมึกบูริงมาขายโดยเด็ดขาดนะครับและหากพบเห็นสามารถแจ้ง
ทุมธานีได้ตลอดเวลา มีคนเกือบตายและส่งข้อความมาบอกเราครับ

ที่แฟนหนูกินเข้าไปเกือบตาย

ขนลุกเลยนะเนี่ยแสดงว่ามันเคยมีคนกินเข้าไปแล้วไม่รู้
นี่แหละครับคุณผู้ชมข้อความแบบนี้แหละฮะ
อยากจะให้คุยกันอย่างสร้างสรรค์ประสบการณ์ของท่าน
มีประโยชน์ต่อทุกคนแฟนไทยรัฐทีวีครับ
ส่วนแม่ค้าร้านต้นโพสต์เองเขาก็มีการไปเจอแล้วนะ
ก็ยกมือขอโทษขอโพยบอกเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นปลาหมึกมีพิษ
เขาก็รับมาแล้วก็มาเสียบไม้ขายเลยก็เขาบอกเขาจะระวังมากขึ้นด้วย
ก็เรียนรู้ไปด้วยกันทั้งแม่ค้าทั้งเราผู้ซื้อนะคะผู้บริโภค
ฉันเองก็จะได้ระมัดระวังมากขึ้นด้วย นะ